ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยมีไฟไหม้ร้านอาหารแถวห้าแยกลาดพร้าวนะ ครับ ค่ะ
ร้านนี้เขาเปิดเย็นนะฮะเปิดเย็นไปถึงกลางคืนนะครับ
ช่วงกลางวันไม่มีใครอยู่นะเจ้าของร้านก็ไม่อยู่พนักงานก็ไม่อยู่นะครับ
ปรากฏว่าไฟไหม้นะฮะวอดทั้งหลังเลยครับร้านนี้นะฮะ
ดูเพลิงนะครับ แรงมากฮะ

เจ้าของร้านเนี่ยเขาดูกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้านกล้องวงจรปิดในร้านอะ
เห็นเพลิงไหม้ก็รีบโทรบอกพนักงานที่อยู่กันแถวนั้นพักกันอยู่ย่านนั้น

โอ้โหควันขโมงแบบ
นี่ครับ ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้าน ลาดมะพร้าวนะฮะ
อยู่ริมถนนพหลโยธินมุ่งหน้าถนนวิภาวดีช่วงห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
เพลิงลุกไหม้แบบแรงมากนะครับ
คนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ตกใจกันหมดนะฮะ
ต้นเพลิงเนี่ยมันเกิดอยู่แถวกลางร้านนะครับ
แล้วทีนี้ร้านแห่งนี้เนี่ยที่หลังคาเนี่ยที่เป็นโครงเหล็ก
จะมีฉนวนกันความร้อน
หุ้มเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
เพลิงไหม้อย่างรวดเร็วพังเสียหายทั้งหลังเลยฮะ
สำหรับร้านค้าแห่งนี้นะครับร้านอาหารชื่อร้านลาดมะพร้าวนะฮะ ดับเพลิงสอนอ ดับเพลิงของสุทธิสารแล้วก็ลาดพร้าวนะฮะห้าคันมาฉีดน้ำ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
ตอนนั้นมาถึงที่เกิดเหตุก็โทรแจ้งเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็รีบมานะครับ มาถึงเนี่ยพอเข้าไปดูในร้านเนี่ยพบว่า พังเสียหายหมดแล้วฮะเธอล้มทั้งยืนเลยครับ จนต้องรีบนำตัวขึ้นรถพยาบาลนำไปส่งโรงพยาบาลนะฮะเนี่ย อืม
โอ้โห หมดเลยนะฮะ ทรัพย์สินข้าวของอุปกรณ์ค้าขายต่างฮะ
เขาเรียกทุนหายกำไรหดหมด

ช่วงเวลาแบบนี้ด้วยฮะเธอบอกพังหมดส่วนนี้คือพนักงานดูแลร้านนะครับทีมข่าวเราได้ไปคุยด้วยนะฮะนางสาวปณิตาอายุยี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าเธอเนี่ยพักอยู่ไม่ไกลจากร้าน คือที่ร้านเนี่ยไม่ได้ให้พนักงานกินอยู่อะไรที่นี่เธอก็ไปพักอยู่ไม่ไกลหรอก
เจ้าของร้านวันนี้โทรศัพท์มาหาบอกรีบมาดูที่ร้านหน่อยเพราะว่าเปิดกล้องวงจรปิดที่ร้านดูเนี่ยเห็นไฟไหม้อยู่ในร้านนะฮะ เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเขาเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตของทางเจ้าของนะครับซึ่งก็กลับไปอยู่ที่บ้าน เธอบอกว่าเธอก็รีบมามาถึงเนี่ยทีแรกก่อนจะมาถึงเนี่ยนะ ไม่คิดว่า

นี่ฮะ ร้านลาดมะพร้าวนะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนี้เขาก็ต้องเปิดร้านอยู่ ร้านอาหารร้านนี้นะฮะวันนี้พนักงานคนอื่นๆพอทราบข่าวก็มาที่ร้านกันนะครับ กอดคอกันร้องไห้ นะ บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเก็บร้านกันเนี่ยนะเที่ยงคืนตีหนึ่งก่อนจะกลับบ้านเนี่ยยืนยันว่าตรวจสอบความเรียบร้ออืม ค่ะ อืม ยกันหมดแล้ว
นไฟต่างนะไม่มีอะไรที่จะเป็นสิ่งผิดปกติ ตอนนี้ทุกคนก็ตกใจแล้วก็กังวลใจด้วยอะ กลัวว่าจะตกงานไม่มีงานทำเพราะว่าร้านไฟไหม้ไปแล้ว ค่ะ
คืนค่ะพอดีว่าเมื่อคืนก็แบบนั่งนั่งกินเหล้ากันแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขารอตลาดอะค่ะตลาดช่วงตีสองค่ะกว่าตลาดจะมาลงของเสร็จก็กลับประมาณตีสามกว่าค่ะ ค่ะ เรียบร้อยทุกอย่างเลยค่ะนึกไม่ออกเลยค่ะว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรจริงๆ ตกใจมาก อ่าตอนนั้น เราเก็บร้านเรียบร้อยไหม อืมปกค่ะปกติเราจะช่วยดูปิดแก๊สปิดอะไรเรียบร้อยใช่ไหม อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ เพราะว่า พี่คนนึงเขาจะอยู่ในครัวอยู่แล้ว เขาจะปิดเรียบร้อยค่อยออกมา อืม
ส่วนสาเหตุนะครับเดี๋ยวชุดพิสูจน์หลักฐานต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับว่าจะเกิดจากอะไรนะฮะ ค่ะ

จริงค่ะไฟไหม้ทีเนี่ยหมดเลยนะคะ